นี่เป็นเรื่องของวัยรุ่นในพื้นที่กับวัยรุ่นต่างถิ่น
คือวัยรุ่นต่างถิ่นเขาก็มาเที่ยวงาน
งานผ้าไหมปักทงชัยและของดีเมืองโคราช
ปรากฏว่าถูกวัยรุ่นในพื้นที่ไล่ฟันไล่ตีไล่ยิง
คุณผู้ชมมีภาพคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่โคราช
นะครับ
จริงอันนี้น้องก็อยู่เจ็ดเจ้าพี่น้องมากับหนู
อันนี้อันนี้น้องก็อยู่เจ็ดเก้าพี่หนูมามากับหนูน้องเขาขึ้นรถกระบะพี่ น้องมากับหนูนะพี่นะ
นี่แหละครับก็เป็นเสียงทะเลาะวิวาดกัน

ก็มีเสียงทั้งคนไหนต่อยกู
แล้วก็มียิงมันยิงมันแล้วมีเสียงปืนด้วยนะครับ
มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงด้วยความกลัวด้วยนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังจะยกพวกตีกันเนี่ยนะฮะ

เดินไปทั่วภายในปั๊มน้ำมันบนถนนสายสามศูนย์
ช่วงระหว่างปักทงชัยมุ่งหน้าไปวังน้ำเขียว
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มคือกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

ทะเลาะวิวาดกันมาตั้งแต่งานเทศกาลผ้าไหมปักทงชัย
และของดีเมืองโคราชประจำปี สองพันห้าร้อย
ไปเจอกันในงานนะฮะแล้วก็ ขัดใจขัดหูขัดตากัน
ทีนี้ฮะก็ไล่ตีไล่แทงไล่ฟันไล่ยิงกันมา
ตั้งแต่ออกมาจากงาน
จนถึงบริเวณหน้าวัดปอแดง
มาจนถึงปั๊มน้ำมันปตทบริเวณตรงข้าม
ค่ายทหารพรานปักทงชัยแห่งนี้
ทำให้เหตุการณ์นี้มีวัยรุ่นถูกยิงทั้งหมดสามคน
ถูกฟันได้รับบาดเจ็บอีกสองคนและถูกแทงอีกหนึ่งคน
รวมมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด หก คน
นางบรรจงเจริญหุ่นผู้อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเธอก็มาเที่ยวงานตามปกติ

ขากลับก็รู้มาว่าเหมือนจะมีวัยรุ่นมาดักรอ
กลัวว่าจะมีเรื่องกันจึงขับรถเกาะกลุ่มกันไปนะครับ

และกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ตามมา สี่ถึงห้า คัน

กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ดักรออยู่ข้างทางแล้วล่ะครับ
พร้อมกับคว่างก้อนหินคว่างขวด
แล้วก็ยิงปืนเข้ามาในกลุ่มน้องที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาหนึ่งนัด
หนึ่งนัดเพราะว่ากลุ่มของเธอเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างพื้นที่
แต่อยากมาเที่ยวงานในพื้นที่นี้นะฮะก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
นะครับ งานเลิกปีเที่ยงคืนนะคะออกจากนี่ไปก็เที่ยงคืนหน่อย
มาประมาณกี่คน ประมาณกี่คัน ก็คันละสองคนนะคะ ก็มีหนึ่งสอง สี่
และในกลุ่มของเธอนะฮะก็มีนายหนึ่งนามสมมุตินะ

หลังจากถูกคว่างขวดใส่แล้ว
เพราะว่าวัยรุ่นในพื้นที่เขาดักรออยู่
ตัวเขากับเพื่อนก็วิ่งหนีเข้าไปในปั๊ม

พอโผล่ขึ้นมาดูเหตุการณ์เท่านั้นแหละครับ
ถูกยิงแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
อยู่บนหลังรถกระบะครับ พอผมโผล่ขึ้นมาผมก็ เห็นผมก็ยิงครับ อ๋อตอนนั้นขับมาจุดแรกหรือจุดที่สอง จุดที่สองครับในปั๊ม ตอนแรกไปเจอยังไงก่อนตอนแรกตอน ตอน
แล้วผมไปจอดกันเพื่อนผมมันขับรถ
บะไปส่งผม แล้วก็พอพอพอมันมา มันก็มา
ไล่ฟันแล้วก็แล้วก็ปืนพง
ขี่ผมก็วิ่งไปทางห้องน้ำ
พอโผล่ขึ้นมาก็ยิง
ก็ถูกไล่ถูกดักตั้งแต่งานของดี

พันธุ์ตำรวจเอกชะนัดกวีขาวฉลาดภูมิกับการสถานีตำรวจปักทงชัย
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้รู้แล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีใครเป็นใครบ้าง
ส่วนสาเหตุนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเคยมีเรื่องกับวัยรุ่นบางคน
กลุ่มที่ถูกทำร้ายก็เลยมาดักรอแล้วก็มารุมทำร้ายกันนะครับ
บางรายที่ไม่รู้เรื่องโดนทำร้ายไปด้วย

สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปได้นะครับ